อายุทยาแล้วขอแวะร้านนี้หน่อย
ป้าพรก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณสูตรเด็ดคิดค้นเอง
อร่อยแบบอร่อยเหาะเลยอร่อยเตาะ
เขาบอกว่าโต๊ะในชามคืออะไรติดตามในช่วงตลอดกิน
ตั้งแต่ขายตั้งแต่อายุสิบเจ็ด ตอนนี้เจ็ดสิบเอ็ดแล้ว

เอ๊ะชามละสามสิบพิเศษรวมใส่ทุกอย่าง
ทุกเมนูที่มี
บาท ทำไมขายถูกจัง
ขายด้วยใจ
ร้านป้าพรนะคะก๋วยเตี๋ยวหมูสูตรโบราณ
ก๋วยเตี๋ยวต้อในชามมีที่เดียวนะจ๊ะ
การทอดในชามนี่ปรุงเครื่องให้หมด
ถ้าโบราณก็จะใส่ถั่วให้ลูก
สมัยก่อนก๋วยเตี๋ยวเรือที่โต๊ะอย่างนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกมาดูเลยถ่ายเลย
ครั้งแรกเลยท่านสมัครมา

เนี่ยใน Google อะไรเนี่ยมันแรงมากเลยอะ

นี่นี่ยำแค่นี่
ยำแคะเนี่ย โอ้ ยำแคะของเรานี่เริ่มมาไง

คือคือลูกค้าชอบก๋วยเตี๋ยวต้มยำแม่ใช่ไหม
เขาติดเราก็เลยทำดัดแปลงขึ้นมา

ทุกเมนูที่นั่นจะผ่านมือแม่หมด
เอ๊ะหมูแดงทำเองสิวันละสามสิบโลเนี่ย
แดงของเราก็หอมนุ่มสิคะ
หอมนุ่มอร่อยหอมเครื่องเทศ

อะไรที่อยู่ในจานนี่อะไรแม่

ก๋วยเตี๋ยวแคะเรามีเผือกทอดด้วย
อก็เป็น signature ของเราไง
ป้าพรก๋วยเตี๋ยวหมูสูตรโบราณอยู่ในตัวเมือง

แล้วก็หยุดแล้วแต่วันไหนเหนื่อยมากก็จะหยุดค่ะ

หรือมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณแห้ง
ก๋วยเตี๋ยวที่เดียวในอยุธยาลูก อยากไปอยุธยาตอนนี้เลย น่ากินมาก ร้านนี้ดังด้วยในโซเชียล จริง เนอะ ต้มยำก็มีเย็นตาโฟก็
มา แคระก็มีหลากหลายเลยนัวครบเลยจริงนะคะ